ทำอะไรถึงจะรวยกับเขาบ้างเนี่ยอืมรวยยากจริงๆโอ้โหโอ้โห ใครยิงอะไรมาเนี่ย อะไร อะไรฮะเนี่ย อะไร
เดี๋ยวนี้คอรมอเขาให้เอาไม้สงวนมาจำนำได้เลยฮะ ใช่ใช่ ดีจริงๆนี่พื้น
ที่ว่างพอดีเลย ครับ เดี๋ยวต้องทำการปลูกซะหน่อยแล้วแหมนะฮะทั้งสามท่านจะ

ได้ไม่ต้องไปไกล ไปตาก ทำไมคะ คือเอามาตากที่นี่หรือว่า ไงฮะ แต่เป็น ใช่ เราจะได้มีไม้เป็นของตัวเอง

มีค่านะคุณนะพี่ทิเป้ก็ปลูกไว้นี่เนาะ
ไม้พยุงนี่กี่ต้นนะฮะ อ๋อ ปลูกไป สองร้อย ต้นนะครับ

ตัดไม่ได้ครับตอนนี้ผมเริ่มมีความหวัง
แบบที่ชัดเจนและสดใส

มีข่าวดีมาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหฝนหายไปหมด

แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะมีช่วงประมาณ สามสี่ วัน

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงประมาณอาทิตย์หน้า

ช่วงนี้จะมีฝนกลับเข้ามาตกในเมืองไทยอีกรอบหนึ่ง
ฝนนี้ก็จะเข้ามาตกในหลายพื้นที่เลย

ก็เตรียมตัวไว้เตรียมโอ่งเตรียมอะไรให้พร้อม
เพื่อที่จะสำรองน้ำฝนสุดท้ายของฤดูฝนนี้นะครับไว้ใช้กัน
เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ฝนส่วนใหญ่จะสังเกตว่าขณะนี้เอง
อยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

อีกหนึ่งจุดก็คืออยู่ในทะเลบริเวณอ่าวเบงกอตรงนี้นะครับ
แล้วก็ไปด้านล่างเลยนะครับ
ก็คือบริเวณทางตอนล่างแถวประเทศมาเลเซียสิงคโปร์นะครับ
ดังนั้นเช้าวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมฝนส่วนใหญ่ค่อนข้างน้อยนะครับ
มีบางพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
มีจุดไหนบ้างเดี๋ยวมาดูภาพเต็มจอกันหน่อยนะครับ
ซึ่งจุดที่มีฝนในเช้าวันนี้แล้วก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนะครับ
ประกอบไปด้วยนครสวรรค์อุทัยธานีชัยหน้าสิงห์บุรีอ่างทอง
ตอนล่างก็มีชุมพรนครศรีธรรมราช
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะออกไปทำกิจกรรมในบริเวณดังกล่าวก็

จะสังเกตว่ามีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าสู่ศูนย์กลางพายุ

ดูดออกมาเพื่อที่จะไปรวมพลังกันในบริเวณอ่าวเบงกอ
การว่าจะขึ้นฝั่งภายในวันพรุ่งนี้นะครับ

จะสลายตัวไปภายในวันที่สิบสี่นี้
นี่นะครับก็เป็นลักษณะของกระแสลมในขณะนี้
ก็จะพบว่ากระแสลมปกติเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการพัดเข้าสู่ประเทศไทยในฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ก็คือฝั่งอันดามันแบบนี้ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ

เป็นฝนที่มาจากฝั่งตะวันออกแทนก็คือฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ในบริเวณประเทศไทยยังคงน้อยนะครับ
ก็ยังมีอยู่บ้างในช่วงบ่ายครับ

ดังนั้นสรุปแล้ววันนี้ฝั่งตะวันตกฝั่งที่ติดกับพม่าก็จะเป็นฝั่งที่มีโอกาสเจอฝนเยอะที่สุด
แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนนี่นะครับเป็นในช่วงกลางสัปดาห์หลังจากที่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
กำลังลงกระแสลมจะมีการพัดเข้ามาจากด้านล่างนะครับ
จากทางตอนล่างก็จะมาเข้ามาปะทะกันตามจุดที่ปรากฏอยู่นะครับ
ซึ่งนี่แหละครับเขาจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงประมาณ๑๔ ๑๕ ๑๖นะครับ
ช่วงนี้ฝนจะเทลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมอย่างเป็นทางการ

แต่ว่าก่อนที่จะหนาวเนี่ยเจอฝนมาก่อนฝน
ความเย็นของฝนทั้งความเย็นจากลมเย็นที่แผ่ลงมา
ก็จะทำให้มีลักษณะของอากาศเย็น
ก็คาดกันว่าปีนี้ก็จะเย็นกว่าในปีที่ผ่านมา

ทีนี้เดี๋ยวมาช่วยผมคิดดีกว่าว่าจะปลูกไม้อะไรดีนะครับนี่

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าไม้อะไรที่เขาอนุมัติให้ปลูก

อย่างแรกนี่ประดูนะครับประดู

นะครับ อย่างที่สามครับต่อไป

ตอนนี้เดี๋ยวผมไปพวนดินกันก่อน